ส่วนเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนเมื่อวานเกิดเหตุสลดนะครับ
บนพื้นที่ลาดพร้าวถนนลาดพร้าวปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบหกนะครับ
เพราะว่ามีวินจักรยานยนต์เคราะหร้ายถูกรถเมย์สายแปดทับศีรษะจนเสียชีวิตคาที่
แต่ตอนนี้นะครับสิ่งที่ต้องตรวจสอบก็คือ หนึ่ง ระหว่างรถเมย์
หรือว่ารถที่ขับอยู่ใกล้รถจักรยานยนต์คันนี้กันแน่
ที่เป็นผู้ที่เกี่ยวรถจักรยานยนต์ทำให้พี่วินเขาล้ม
ล้มแล้วก็ศีรษะเข้าไปใต้ล้อของรถเมย์สายแปดแล้วก็รถเมย์สายแปดเนี่ยก็ทับทันที
กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเส้นทางสายลาดพร้าวเนี่ย
เขาบอกมีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
แล้วก็คือมันบีบเลนถนนนะคะอย่างที่เห็นแล้วรถติดอยู่แล้วด้วย
พอเมื่อวานเกิดอุบัติเหตุรถยิ่งติดยาวไปใหญ่
และการที่มีการก่อสร้างและถนนมาถูกบีบเนี่ย
ทำให้รถเบียดไปเบียดมาเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ที่ชาวบ้านร้องเรียนมาเหมือนกันนะครับ
โดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานโชคชัยลงพื้นที่

หาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุ
บนถนนลาดพร้าวขาเข้าบริเวณปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบหก
จนเป็นเหตุทำให้นายประพันธ์พินสายออายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างลาดพร้าวซอยสิบสองนะครับ
เขาประจำอยู่วินรัฐพร้าวซอยสิบสองนะ

ก่อนจะถูกรถประจำทางสายแปด
เหยียบศีรษะจนเสียชีวิตทันทีบริเวณปากซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบหก
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็พบว่ายังมีผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
ได้รับบาดเจ็บที่แขนและขาจากการที่รถล้มด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยเรียบร้อยแล้ว
จากการสอบถามนายสิทธิชัยวรรณชาติซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บ
เขาบอกเขาขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถผู้เสียชีวิตนะครับ
และจากนั้นเองก็เห็นว่ารถของผู้เสียชีวิตเบรก
เพราะคันหน้ารถผู้เสียชีวิตรถเก่งนะมันเบรกกระทันหันก่อน
รถของผู้เสียชีวิตรีบเบรกตามทำให้เสียหลักล้มลง
แต่ตอนนั้นไม่แน่ใจนะครับว่ารถของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ถูกรถยนต์คันข้างรถเก่งนะครับ
หรือว่ารถเมย์สายแปดคันนี้ขับมาเฉียวชนจนล้มกันแน่
ศีรษะของผู้เสียชีวิตเข้าไปอยู่ในล้อรถเมษาย
แล้วก็ทับเสียชีวิตทันที
ขณะที่รถของผู้บาดเจ็บเองก็ล้มลง
และตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะครับ
ก็ขับขับตามมาเฉยขับตามมา แล้วเราเห็นไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มอไซค์ล้มข้างหน้าเฉยครับ

รถล้มตามครับอ๋อหมายถึงว่ารถมอไซค์เขาเนี่ย
ครับ หน้ารถพี่ ครับครับ แล้วรถเมล์มาทับทำไมอะพี่ ผมก็ไม่

ขณะที่ทางด้านของภรรยาผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนางสาวอาบรีหมายคอนบุรี
แล้วก็เพื่อนได้เดินทางมาที่สนโชคชัย
เพื่อขอเอกสารรับศพนายประพันธ์
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
โอ้โหบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปส่งเธอที่ทำงานตามปกติ

เพราะว่ามันเป็นชั่วโมงเร่งรีบ
และถนนสายนี้ก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า
แต่ก่อนเธอก็นั่งรถเมย์รถประจำทางไปทำงานเอง
แต่ตอนหลังสามีต้องเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปส่งเธอเพราะรถมันติดนะครับ

สามีไปรับลูกสาวที่บ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมิ

คือสัญญากับลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
ในช่วงของวันหยุดปิดเทอม
แต่โชคร้ายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อน
พอเพื่อนได้โทรศัพท์มาบอกว่าแฟนเสียชีวิตแล้ว
ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะแยกจากกันไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เอง
เพราะว่าเพิ่งจะมาส่งเธอนะครับ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจ
โดยญาติเตรียมนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมิครับ
ด้านของนายพิสารกระจ่างวงอาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเน้นกับพนักงานขับรถ
บอกว่าไม่ต้องเร่งรีบแข่งขันกันบนท้องถนน
เพราะอาจจะทำให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องต้องมารับผลกระทบแบบนี้นะครับ
อยากให้เข้าใจความรู้สึกของญาติที่ต้องมาสูญเสียคนที่รัก
ซึ่งครั้งนี้หลานเสียชีวิตโดยไม่ได้สั่งลา
และอายุยังน้อยอยู่เลยสามสิบกว่าเท่านั้นเอง

รวมถึงเป็นความหวังของพ่อแม่
ทำให้ตอนนี้ครอบครัวเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องรีบว่าว่าจะ

แต่นี้มันไปแข่งกันทีนี้คนที่ไม่รู้

ถ้าคุณไม่เป็นญาติไม่เป็นอะไรของคุณคุณ
เขาคงไม่คิดหรอกถ้าเป็นญาติคุณแล้วคุณถึงจะ
คุณถึงจะจะรู้สึกว่ามันมันความ
ความรู้สึกของญาติญาติมันเป็นยังไง
ส่วนรถเมษายแปดที่ทับศีรษะผู้เสียชีวิตนี้นะครับ
ก็เป็นรถหมายเลขทะเบียน
ซึ่งมีนายเอกชัยอินสาเป็นคนขับนะครับ
ซึ่งทางด้านของรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก

กล่าวว่าเบื้องต้นได้รับรายงานเรื่องนี้แล้ว
โดยต้องรอผลการสอบสวนจากทางตำรวจที่ชัดเจนอีกครั้ง
หากพนักงานขับรถสายแปดคนนี้กระทำผิด
โทษทางกฎหมายอาญาจะหนักกว่า
ถึงจำคุกในคดีขับรถโดยประมาท

กรมการขนส่งทางบกก็จะมีแค่ปรับ

ขณะที่จะนำเหตุการณ์นี้มาเป็นต้นเรื่อง
การพิจารณายกเลิกสัมปทานการเดินรถ
หากตรวจสอบว่าพนักงานมีความประมาท
จนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยนะครับ
ก็รถเมษายแปดเราก็ต้องยอมรับว่า

เรื่องของการขับรถเร็วขับรถโดยประมาท

จากการสอบถามผู้ใช้รถใช้ถนนใน
บอกว่าตั้งแต่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้า

แล้วก็มักจะมีการเบียดกันอยู่เสมอ

และยังเคยมีเหตุการณ์นะครับผู้ขับขี่ทะเลาะวิวาดกันชกต่อยกัน
จากการเบียดกันแถวนี้ด้วยเยอะเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพอด้วยความที่พอมันทำถนนแล้ว
ถนนมันบีบเลนจริงหลายคนก็ใช้ซอยต่าง
ที่เป็นซอยเลี่ยงไปออกก็มี
แต่ว่าถนนสายหลักมันก็ยังคงรถติดอยู่ค่ะคุณ
คุณเห็นใช่ไหมเวลารถติดหรือว่ามีการซ่อมแซมถนน

รถมอเตอร์ไซค์เขาก็พยายามที่จะแทรกเลนไป

ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นนะครับ